มาดูเรื่องของหมูที่ไม่หมูเลยนะคะ ใช่
หมูจริงคุณผู้ชมตอนนี้รู้ไหมคะว่าสาเหตุปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาหมูเนี่ยมันสูงขึ้นเพราะอะไร

พอมันเป็นโรคปุ๊บรู้ไหมคะปริมาณสุกรใน ใน การเกษตรเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่ง
พอหายไปครึ่งหนึ่งปุ๊บดันราคาสูงขึ้น
แล้วทางคณะสัตวแพทย์ของมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยก็ส่งหนังสือฉบับนี้ส่งไปให้อธิบดีกรมปศุสัตว์แล้ว
ตั้งแต่ไหนฮะตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วให้เฝ้าระวังปรากฏว่าท่านอ้างบอกว่าไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็นจดหมายฉบับดังกล่าวแล้วกลายเป็นว่าเนี่ยค่ะเป็นผลพวงทำให้ราคาหมูที่เรารับประทานกันเนี่ยมันแพงขึ้น
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเรื่องใหญ่นะคะ
รัฐบาลต้องออกมาพูดอะไรบ้างแล้ว
ล่าสุดค่ะโฆษกรัฐบาลหน้าเดิมค่ะคุณผู้ชม
คุณธนกรวังบุญคงชนะนะคะบอกว่าตอนนี้คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบกลางในรายการเงินสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉิน
เป็นงบประมาณจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท
เออ ทันใช่ไหม

เพราะมันแพงมาแล้วก็ค่อยมาเยียวยาต่อไปก็แล้วกันรีบหน่อย
แล้วใครใครที่ต้องรับผิดชอบตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ

กระทรวงเกษตรเพราะว่าอะไรเพราะว่ากรมปศุสัตว์เนี่ยอยู่ในสังกัดของท่าน

กระทรวงเกษตรคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนบอกว่า

แล้วปลายน้ำปลายน้ำกระทรวงพาณิชย์

คนเนี่ยสังกัดพักอะไรนะประชาธิปัตย์ใช่ไหมคะ
กระทรวงพาณิชย์ท่านก็ต้องดูแลด้วยนะคะ

ตามรายงานข่าวบอกว่าจะมีการจ่ายค่าชดเชยหมูที่ถูกทำลาย
กรณีที่ป่วยเป็นโรคย้อนหลังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อย
เกือบ หนึ่งแสนหกหมื่น ตัวในพื้นที่ ห้าสิบหก จังหวัด
เพื่อเยียวยาแล้วก็ลดความเดือดร้อนให้กับเกษตรกร

นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีมาแล้ว
กำชับให้กระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ควบคุมดูแลแก้ปัญหาราคาสินค้าแพง
เนื้อหมูไก่ไข่
ให้ใช้มาตรการทั้งระยะสั้นระยะยาว
ดำเนินการเพื่อลดความเดือดร้อนของประชาชนในช่วงนี้
คำถามที่ว่าถ้าหากหมูแพง
ถ้าหากแก้ปัญหาหมูแพงไม่ได้
จะเป็นสาเหตุที่ให้รัฐบาลชุดนี้ล้มหรือเปล่า

หมูแพง หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว ถ้าหมูแพง
ถ้าหมูแพงสินค้าแพง
แล้วจะทำให้รัฐบาลชุดนี้สั่นคลอนหรือเปล่า
คุณธนกรตอบว่าใครเหรอใครเป็นคนวิเคราะห์เหรอ
ทางรัฐบาลก็ต้องวิเคราะห์แก้ปัญหาไง
ไม่ใช่นำประเด็นมาสร้างปัญหาเรื่อยไป
สาธุนะคะอยากให้แก้ได้ไว
เพราะมันไม่ใช่หมูอย่างเดียวที่แพงนะคะ ใช่ฮะ